อดีตคนเคยคบแต่ไม่อยากจบความสัมพันธ์

ฝั่งเมียเก่าน่ะไปอยู่กับผัวใหม่แล้วนะ

แต่ผัวเก่าใจมันเว้าวอน มันอยากไปหาเมียเก่า อ๋อ ยังคิดถึงอยู่ เออยังไง

เฮ้ยมันอะไรวะยาวมากเลยนะน่ะ

ฟันอะโอ้โห จังหวะเงื้อแบบนี้ ดูสิ
คุณผู้ชมเอ้ยเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
บอกแล้วว่าเรื่องมันไม่จบจริงเลิกรากันไปแล้ว
แต่แอบไปมาหาสู่เหมือนจะคบกันผัวใหม่เขารู้เรื่องเข้าอะค่ะ
แล้วเนี่ยในเต้ยนะทัศน์ภูมิเนื่องแก้วอายุยี่สิบแปดปี
เอามีดสักเมตรหนึ่งได้อะกระหน่ำฟัน เต้ยนี่คือตัวผัวใหม่
ฟันทั้งหัวฟันทั้งตัวจนเลือดอาบหมดเลยค่ะ
ไม่พอใจสิเต้ยไม่พอใจเสกเข้ามาหาแนน
แต่เลิกลากันไปห้าปีกว่าแล้วว่าคิดดูคุณผู้ชม

เกิดขึ้นที่ห้องพักชั้นสี่ของคอนโดหนึ่งนะ

คนในคอนโดหูยรีบแจ้งตำรวจส ภบางกรวยเลยอะ โอ้โฮแล้วดูเลือด
ใช่เลือดกระจายอยู่เต็มห้องเลยนะ
ฝั่งเต้ยเต้ยผู้ก่อเหตุเต้ยที่เป็นผัวใหม่เนี่ยนะ
เขาไม่ได้หนีไปไหนหรอกรอมอบตัวอยู่
แล้วเต้ยบอกเลยนะผมกับแนนเนี่ยคบกันมาสี่ปีกว่า
มีลูกสามขวบลูกสาวสามขวบคนนึง
ส่วนเสกเนี่ยเสกคือผัวเก่านี่เลิกรากันไปห้าปีแล้ว
ตอนนั้นน่ะนะเต้ยนอนอยู่ในห้อง
ได้ยินเสียงเสกมาโวยวายมาถีบประตูห้อง
อะไรเสียงดังวะนี่ทีนี้เต้ยเลยลุกขึ้นไปเปิด
เห็นว่าอ้าวเสกมาเสกเป็นผัวเก่าแนนปิดประตูใส่ไม่อยากยุ่งด้วย
แต่แนนน่ะดันไปเปิดประตูให้เสกบุกเข้ามาปั๊บจะมาทำร้ายเต้ยไง
ก็ไปหยิบมิดดาบที่อยู่ในห้องฟันหัวเสกไปเสกก็วิ่งไป
หยิบมีดนอกระเบียงก็ยิ่งโมโหเลือดขึ้นหน้าค่ะ
กลัวว่าจะถูกอีกฝ่ายทำร้ายมันก็เลยโอ้ยเห็นภาพ
เลือดทั้งตัวคุณผู้ชมตามไปกระหน่ำฟันแบบนี้
ฟังเต้ยผู้ก่อเหตุค่ะ ผมก็ปิดประตูใส่หน้าเขาผมเลยไม่อยากยุ่งผมเลยไปยืนแอบของผมยืนหลบของผมทำใจของผมอยู่ พยายามทำให้ผมใจเย็นสุดแล้ว แล้วแฟนผมไปเปิดประตูไปคุยกับเขาอีก
พังประตูจะเข้ามาทำร้ายผม อืม ผมก็อยู่ของผมแล้ว ผมไม่ไหว จริง ๆ ผมเลย ไม่ไหวเลยพี่ผมเลยคว้ามีดวิ่งออกไปไล่ฟันเขา ใช่ครับ เป็นเป็นมีดของเราที่อยู่ในห้อง อืมฟันเขานี่เอ่อฟันยังไงบ้างอะ

ที่หัวเขาอืมแล้วเขามีอาวุธมีอะไรไหม
ไม่มีครับไม่มีแล้วเขาจะวิ่งเข้าไปหลังห้องผม
ไปหยิบมีดจะมาแทงผมผมเลย
ฟันเข้าข้อมือเขาฟันเข้าที่แขนเขา เขาถึงปล่อยมีด
อยากรู้แล้วอะอยากฟังความจากแนนแล้วอะ

แล้วเขาบอกว่าจุดเริ่มเรื่องที่ผัวใหม่โมโห

แนนเล่าให้ฟังนะว่าตัวแนนกับเสก
เสกก็คือสถานะเป็นผัวเก่าอะ

ไอ้วันนั้นน่ะแนนก็รู้ว่าเสกจะมาหาที่ห้อง

เต้ยอยู่ที่ห้องก็ต้องพยายามติดต่อไปบอกเสก
เสกยังไม่ต้องมานะยังไม่ต้องมา
อันนี้คือสิ่งที่แนนอยากบอกเสกก่อนแต่ติดต่อเสกไม่ได้

เสกดันมาหาพอดีโป๊ะแตกเลย
เกิดเรื่องขึ้นแนนทำอะไรไม่ถูก

เห็นผัวใหม่ผัวเก่าตีกันเลือดอาบขนาดนี้

ใช่เพื่อนร่วมคอนโดนะ
บอกเลยบอกว่าเต้ยกับแนนเขาเช่าห้องนี้อยู่ด้วยกัน
แล้วที่ผ่านมานี่เพื่อนร่วมคอนโดก็เห็น
ว่าเสกมาหาแนนตอนที่เต้ยไม่อยู่ห้อง
เอ้าแนนทำไมทำอย่างนั้น
เพื่อนข้างห้องก็เข้าใจว่าอ๋อเสกก็คงจะเป็นเพื่อนแนนแหละ
มาหาที่ห้องเพิ่งรู้
เพิ่งรู้เนี่ยนะว่าแนนมีลูกกับเสกด้วย
แต่ก็ฝากญาติเลี้ยงอยู่ที่สุโขทัย
เต้ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแนนเมียฉันเนี่ยติดต่อกับผัวเก่าอยู่
แม่บ้านของคอนโดบอกว่าได้ยินคนทะเลาะกันนะรีบไปดูเห็นเต้ยกับเสกทะเลาะกันอยู่ต่อยกันอยู่แนนก็อยู่ด้วยนะจะอุ้มลูกมาช่วยห้ามแต่ไม่มีใครฟังจนมันรุนแรงอะมีดฟันกันนะคะแล้วแม่บ้านก็บอก
เต้ยกับแนนเขามาอยู่ที่นี่ได้เดือนกว่าเอง
จริงก็มีวัยรุ่นมารวมตัวกันอยู่ที่ห้องพักบ่อย
ทีนี้เต้ยน่ะฟันเสกเลือดอาบขนาดนี้
โดนแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับอันตรายสาหัส
เสกอาการเป็นยังไงบ้างอะเลือดท่วมอะ

โดนฟันที่หัวที่คอตามลำตัวเป็นแผลลึกเป็นยี่สิบกว่าแผล

ถึงบอกไงเป็นอดีตคนเคยคบแต่ไม่ยอมจบความสัมพันธ์จริง
ไม่รู้ข่าวนี้ใครผิดมากที่สุดนะ อืม

ทั้งคนเก่าก็เจ็บสาหัสคนใหม่ก็น่าจะโดนคดี